ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรัก คนโสดหากถูกใจใคร มีโอกาสได้ผูกมิตร ตีสนิท
คนมีคู่มีครอบครัว คู่จะช่วยอำนวยโชคนำผลประโยชน์มาสู่
คู่อยู่ในโอวาทผ่อนตามกันมากขึ้น
สุขภาพจะมีอาการปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับเพราะความเครียดอยู่บ้าง
ควรระวังเคราะห์จากสุราเมรัยหรือการเข้าไปอยู่ในที่ที่มีการตะลุมบอลตีกัน
การเงินจะได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรมจากงานที่ทำเป็นจังหวะที่ดีในการเจรจาผลประโยชน์
แต่ต้องระวังการโดนหยิบยืมรวมถึงการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น
การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในงานหรือเปลี่ยนแปลงผู้บังคับบัญชาหรือเปลี่ยนแปลงหัวหน้างาน
อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยไปบ้างแต่ก็เห็นผลประโยชน์จากงานที่ทำ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์